อีกหนึ่งที่ไปบ้านหลังนี้เขาตกอกตกใจเจองูเหมือนกัน
แต่ครั้งนี้มาเนี่ยไม่ได้มากินไก่แล้วนะงูมากินหนูถึงในบ้านเลยครับ
เอานี่ชี้กันใหญ่เลยชี้กันใหญ่เลย
บ้านนี้เหรอบ้านนี้เออชี้บ้านเลขที่ไว้ก่อน
เออเอาไม่ถูกหลัง อ่ามาบ้านหลังนี้ครับบ้านเลขที่ห้า
ชุมชนวัดบ้านจิกตำบลหมากแข้งจังหวัดอุดรธานี
เป็นบ้านของนางสุนีศรีดาหลงหรือว่าเจ๊ตุ่มอายุห้าสิบห้าปี
และนางสาวกมลวันทิมประเทืองอายุสี่สิบแปดปี
เป็นสองพี่น้องกันที่อยู่ที่บ้านหลังนี้นะ
เจ๊ตุ่มก่อนเลยเจ๊ตุ่มเล่าว่าเธอน่ะกำลังทำสลัดผักน้ำถั่วส่งให้ลูกค้า
จู่น้องสาววิ่งมาด้วยท่าทางตกใจนี่ไง ไปเจอกับภาพนี้เข้าให้
งูครับงูกำลังรัดหนูอยู่ใต้ราวตากผ้า
เจ๊เจ๊ตุ่มโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยงูมันเข้ามากินหนู อืม

เอาเอาพอเจ้าหน้าที่มาถึงไม่รอช้าครับรีบเอาอุปกรณ์จับงูมาเลย
จากนั้นก็จับเจ้างูตัวนี้ที่กำลังกำลังกินเลย
เฮ้ย โอ้ยตัวเบลอเธอ น่ากลัวน่ากลัว

เนี่ยฮะแล้วก็จับใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ยัดลงไป
อะจับได้เรียบร้อยตั้งสติให้ดีแล้วเล่าต่อ
ก็คืองูตัวนี้มันเป็นงูแสงอาทิตย์เขาว่าอย่างนั้นนะเป็นงูแสงอาทิตย์
ความยาวเนี่ยก็ประมาณเมตรยี่สิบก็พอสมควร
หลังจากจับได้เจ๊ตุ่มใจดีไงโอ้พี่กู้ภัยมาทั้งที
ก็นำสลัดน้ำถั่วสูตรโบราณที่ทำขายอยู่แล้วนะ
นี่เลย มอบให้กับเจ้าหน้าที่ไปทานกัน เลยเป็นการตอบแทน อ๋อเป็นกำลังใจค่ะ
น้ำใจอะครับคุณผู้ชมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็มากันอีกไง เห็นแบบแล้วโอ้ย มาทำไม
อยากได้อยากได้สลัดเหรออยากได้สลัดน้ำถั่วเหรอไม่ใช่
อยากได้เนี่ยเนี่ย นี่ อยากได้บ้านเลขที่บ้านหลังนี้
มาชี้โบ๊ชี้เบ๊กันใหญ่เขาบอกว่าถ้าจะมาซื้อสลัดให้มาซื้อที่บ้านเลขที่นี้
เชื่อว่าให้โชค มันก็อดคิดไม่ได้ทุกทีนะ ยังไงซะ
ใครเล่ามายังไงผมไม่รู้หรอกฟังแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเรื่องของโชคลาภนะ
ดิฉันอยากรู้อย่างหนึ่งเคยมีบ้านไหนที่งูเข้าบ้านแล้วเคยได้โชคไหม
อยากสงสัย ถ้าคุณผู้ชมดูตลอดข่าวแล้วเคยบอก ไม่รู้เหมือนกัน
ส่งมาบอกหน่อยอยากรู้จริง ก็เคยเคยดูนะ
แต่ก็ก็เป็นไงก็เรียบร้อย เพราะว่าเราตามแล้ว ไม่ได้
ถามว่าเคยตามไหม ตามเคยตามเคยตาม ตามงูไหม ตามอะไรอะ
โอ้ยเรียบร้อย ไม่ต้องพูดให้เยอะหรอกว่าตามอะไรรู้ คือเราก็อยากจะรู้
จะได้รู้สถิติว่าเวลาเราเล่าทุกครั้งว่าเขาเชื่อว่างูเข้าบ้านแล้วจะได้โชคจริงหรือเปล่านะ
อยากจะหาคำตอบที่ชัดเจน เพราะว่าเจอกับตัว ค่ะคนต่อไป ผมบอกได้คนนึงเอาไม่จริง หลายงวดแล้ว